อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง
วันนี้ผมมาหาประติมากรรมแปลกลักษณะเป็นแบบนี้ครับ

ตามผมมาเลยครับ ไป let's go เดินมาได้สักพักครับ

คงต้องเดินกันต่อไปนะครับ

แววแววได้ยินเสียงแววหันไปดู

นี่ฮะหนุมานที่ผมตามหา
สังเกตนะฮะเขาใส่แมสด้วย

เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีโควิด

แต่เอ๊ะเหตุผลไอเดียในการทำหนุมานตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้กันเลยดีกว่าครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ธานิน
ผู้ที่ออกแบบฮานุมานแห่งนี้แล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับที่วัดแห่งนี้โอ้โหปฏิมากรรมเยอะแยะเลย
ไม่ว่าจะเป็นพญานาคฮานุมาน
ทำไมเขาถึงมีเยอะแบบนี้ครับ

ผู้คนก็จะมาที่ถ้ำเขาย้อย

หนุมานก็คือเป็นหัวหน้าลิงอีกทีหนึ่ง
เราสร้างหัวหน้าลิงให้มันดูแลลิงด้วย
จนมาถึงตัวสุดท้ายตัวที่สิบเก้าเนี่ยสิบเก้าโควิดเนี่ย

เราก็ควรปิดแมสนะฮนุมานนี่ปิดแมสเลยอะไรเงี้ย

แล้วความสูงของตัวปูนปั้นฮานุมานนี้ประมาณเท่าไหร่

เวลาทำก็คือเราเราจะเอาทำเหล็กขึ้นมาก่อน

เป็นศิลปะที่สวยมากเลยแล้วก็มีประวัติมีสตอรี่ฮะ
นี่แหละครับก็เป็นประติมากรรมฮานุมานโควิด

ไม่ได้มีแค่รูปปั้นฮนุมานเท่านั้นที่น่าสนใจ
แต่ยังมีประติมากรรมชิ้นอื่นอีกด้วย
อย่างเช่นประติมากรรมเพื่อผู้พิการทางสายตาแบบนี้แหละครับ

ให้เขาได้เรียนรู้เรื่องราวของการเล่นไทยสมัยก่อน
พอมาถึงตรงนี้ก็ถามว่ากระแลบแป๊บนี่คืออะไร
เราก็บอกว่าพูดจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง

แล้วเขาก็บอกเนี่ยคือกระแลบแท็บ เนี่ยลองจับดูฮะเนี่ยเนี่ยตอน เร็ว อ๋อนี่คือกระแลบแท็บนี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันอ๋อเขาเรียกว่ากระแลบแท็บ มัน เป็น
และนี่ก็คือความแปลกแตกต่างไปจากวัดอื่นครับเรียกได้ว่ามีหนึ่งเดียวเลยก็ว่าได้
สำหรับปฏิมากรรมเพื่อคนตาบอดแบบนี้ครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอื่นมีอีกใช่ไหมครับ

แต่ว่าเรายังขึ้นไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ชำนาญ
ที่วัดนี้ทำที่ขึ้นต้นตานโดยที่เราเดินเฉยก็ขึ้นได้
งั้นให้อาจารย์พาไปเลยครับ ไปครับ ได้ครับ
อีกหนึ่งจุดครับนี่คือจุดสุดท้ายแล้ว

ยังใหม่ของวัดแห่งนี้นั่นคืออะไรฮะ
ที่ขึ้นต้นตาลโดยที่เราเดินเฉยๆก็ขึ้นได้ อ๋อ เพราะว่ามีบันไดแบบนี้
วนรอบต้นตาลสามารถขึ้นไปถึงยอดนู่นเลยฮะ
ไปจับสามารถเอามือไปจับลูกตาลได้เลย เออ
เป็นเมืองเพชรเนี่ยต้องพูดถึงตาลโตนดเลย
เราก็อยากจะอนุรักษ์การทำตาล
แล้วก็เราจะพูดสตอรี่ของตานให้เขารู้ด้วย

ได้เห็นทั้งนะครับปฏิมากรรมในเรื่องของฮานุมานใส่แมสแล้วก็โบสถ์
ที่ต้องบอกว่าคนพิการก็สามารถมาเที่ยวมาชมความสวยงามของศิลปะได้

สามารถมาได้ทั้งคนปกติและคนพิการ
วันนี้ยังไงขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ